ติดตามข่าวกันต่อช่วงนี้มาฟังการวิเคราะห์กับเรื่องของการเมืองที่หลายคนสนใจแล้วก็จับตากันอยู่นะครับ
เมื่อที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนชนะครับเห็นพ้องต้องการให้ set zero คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกตทั้งหมดนะครับ
ซึ่งเพื่อให้ได้ผู้ที่มีคุณสมบัติผ่านตามกฎหมายใหม่ของกฎหมายลูกกรกตฉบับใหม่นั่นเองครับ
หมายนี้เป็นการเกิดขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาปลาสองน้ำหรืออะไรกันแน่
ติดตามการวิเคราะห์พร้อมกันในสาววิเคราะห์ตลบม่านการเมืองวันนี้ครับ
ว่าท้ายที่สุดแล้วจะเกิดผลดีผลเสียกับการเลือกตั้งครั้งต่อไปยังไงบ้าง
คะพี่ธง เรื่องนี้จริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องสืบเนื่อง ผมยก
ต้องกล่าวก่อนว่าในฤดูการช่วงนี้ มันเป็นความสำคัญของกฎหมายต้องอยู่

แต่ว่าก็เห็นแล้วว่างบประมาณของเรานี่
ผ่านสภาปั๊บแป๊บ เรียบร้อยเลย ผ่านฉลุยเลย ค่ะ
โฟกัสไปอยู่ที่กฎหมาย
ว่าด้วยกรกตซึ่งจะรับภาระในการเลือกตั้ง
ในอนาคตข้างหน้านี้ซึ่งจะมีเมื่อไหร่ไม่รู้นะครับ
การที่ออกมาเป็นปัญหาก็เพราะว่า
ในตอนแรก กรรมการร่างรัฐธรรมนูญชุดอาจารย์มีชัยเนี่ย

แต่พอเอาเข้าจริงแล้วก็ไม่มีประเด็นว่า
เพียงแต่ไปเพิ่มว่าจากห้าคนเป็นเจ็ดคน
แล้วก็กำหนดภารกิจให้อำนาจหน้าที่หลายอย่าง
พอมาถึงตอนนี้เข้าสภานิติบัญญัติ

ก็เกิดมีการเปลี่ยนแปลง
คือทุกคนพ้นจากตำแหน่งหมดแล้วก็ตั้งใหม่
ก็เกิดเป็นเรื่องอึงคนึงขึ้นมาในสังคม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางกรกตเอง
เขาก็ต้องสูญเสียสิทธิ์เขาก็ต้องไม่พอใจ
ก็ออกมาตอบโต้กันสาดน้ำลายเข้าใส่กัน
ซึ่งเราจะพอจะมองออกได้ว่า
มันอยู่ที่ความต้องการของผู้มีอำนาจ

สชหรือรัฐบาลซึ่งแทบจะเป็นเนื้อเดียวกัน

ผ่านทาง กรรมการไม่ได้ก็ต้องมาผ่านทาง สนช.สนช
ผมตำหนิกรรมการอยู่กรรมการร่างรัฐธรรมนูญผู้เสนอร่างกฎหมายนี้ไป
อันหนึ่งตรงที่ว่าตัวเองต้องยึดหลักการว่าเมื่อผ่านไปแล้วว่าไม่มีการ set zero
พอมาเข้าสภานิติบัญญัติไปร่วมเป็นกรรมการเนี่ย
เป็นร่วมเป็นกรรมธิการเนี่ย ควรจะต้องปักหลักยืนยันในสิ่งที่ตัวเองเสนอ
ไม่ใช่เห็นดีเห็นงามเอออหอหมกเออเปลี่ยนก็ดี
จริงแล้วผมก็ต้องการอย่างนั้นอยู่แล้วซึ่งผมว่ามันนี่ไม่ใช่หลักการของประชาธิปไตย
แต่ว่าเป็นเรื่องพวกมากลากไปหรือระบบการรับคำสั่ง นะครับ ค่ะ
ประเด็นเหล่านี้เนี่ยเป็นการชี้ให้เห็นว่าการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยยึดหลักอะไร
ใช้ธรรมาภิบาลที่ต้องการหรือเปล่า ในเมื่อรัฐบาลนี้ บริหารราชการแผ่นดินเช่นนี้
แล้วก็มีปรากฏการณ์ออกนี้จะอ้างว่าเป็นเรื่องของสนชก็ใช่
แต่สนชคือใครล่ะก็คือ แม่น้ำห้าสาย
จะเรียกว่าแม่น้ำผมว่าเป็นคลองที่แยกจากแม่น้ำใหญ่มากกว่า
แบบเดียวกับสปทที่ทำหน้าที่โยนหินถามทาง พวกเหล่านี้เนี่ย ชี้ให้เห็นปรากฏการณ์ขึ้นมาว่า
ผู้กุมอำนาจเนี่ยต้องการอย่างไร ก็สามารถจะชี้ให้เป็นอย่างนั้นไปได้
อาทรค่ะปลาสองน้ำมันจะเกิดการลักลั่นกันอย่างนี้ เหตุผลฟังขึ้นไหม
ก็แล้วแต่มุมมองอะนะ มันก็ฟังกันได้
ปลาน้ำเดียวกันเนี่ยฟังดูดี นะก็เป็นเอกภาพ
ทำอะไรก็น่าจะไปในทิศทางเดียวกัน
แต่ปลาสองน้ำก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ดีเสมอไป
มันอาจจะถ่วงดุลมันอาจจะคานกันตามระบอบประชาธิปไตยอะไรอย่างนี้
ยิ่งทำให้เกิดประสิทธิภาพนะฮะแต่อันนี้คือหลักกว้าง ค่ะ
ตอนนี้มาถึงกรกตคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ย
เรามีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีในอดีต
จากการปฏิรูปการเมืองเนี่ย เพราะว่า เป็นองค์กรอิสระ
ด่านแรกเป็นเครื่องกรอง การเลือกตั้งให้บริสุทธิ์ยุติธรรมเนี่ย
ถ้ากรองได้ดี นะฮะเครื่องกรองเนี่ยมีศักยภาพมีประสิทธิภาพเนี่ย
องค์กรอิสระตรวจสอบถ่วงดุลอะไรอย่างอื่นเนี่ย
ก็เหนื่อยน้อยลงอะเพราะมันได้คนดีไปทำงาน
แต่ที่ผ่านมาที่ผมบอกเรามีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีเนี่ย

มันก็มีความจำเป็นนะที่จะต้องยกระดับความเข้มข้น ของกติกา
แต่ถูกคิดกันบ้างไหมว่ายกระดับความเข้มข้นของกติกาขึ้นไปแล้วเนี่ย
ให้กำแพงเนี่ยมันแน่นหนาขึ้น

มันไหลทะลักออกมาเหมือนเดิมเนี่ย

เพราะว่ามันยังคนชุดเดิม
ถ้ามันได้มีการสัญหาแล้วได้
อีกเจ็ดคนนะที่มันมีประสิทธิภาพมี
ความกระฉับกระเฉงคุณสมบัติใหม่เขาก็แน่นนะสูงเลย

เพราะว่าจริงแล้วก็ให้อำนาจเยอะแล้วก็ให้ให้อะไรอะให้หน้าที่ในการที่จะตรวจสอบเข้มข้นขึ้น
คือมันถ้าพูดในเนื้อหาของไอ้ข้อกฎหมายนะและระเบียบข้อบังคับใหม่เนี่ย
ก็เป็นเรื่องที่ดี อย่างเช่นในเรื่องกกตจังหวัด
อะไรเนี่ย เออมัน ค่ะ เป็นผู้ตรวจการจังหวัด
น่าจะดีกว่าคล้ายเป็นแบบหน่วยเคลื่อนที่เร็ว
เพราะกตจังหวัดเนี่ยเราก็เห็นแล้ว
มันก็ไม่สามารถที่จะ หนีอิทธิพล ของนักการเมืองหรือผู้สมัครได้หรอก

แล้วก็ทำอะไรไปก็ชีวิตเขาก็จะอยู่ลำบาก
เพียงแต่ว่าไอ้ปัญหาเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมัน
เพราะว่าถ้าเรายกคำบอกว่าปฏิรูปต้องเจ็บปวดต้องมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย
ถ้าหลักการมันใช้โดย โดยรวมนะ องค์กรอิสระอื่นๆเนี่ย มันก็คงไม่มีปัญหา
ใช่ไหมเพราะไอ้นี่บอกอ้าว อยู่ดีๆมาคุณมาริดรอน สิทธิผม
เขาก็ไม่ยอม แล้วก็ เราสังเกตมาก่อนหน้ามันเป็นคล้ายๆมันมีไม้เบื่อไม้เมาส่วนบุคคลด้วย
กรกตบางคนที่มันก็ ล้ำหน้าไป มากเลย จนมาถึงเรื่องที่จะไปเล่นงานเก้ารัฐมนตรีอะไรเนี่ย
นี่ผมก็เล่นคุณเนี่ยคุณ คุณกำลังถูกร้องเรียนว่าคุณมีคุณสมบัติ ไม่ไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยนะ
นี่คือด่านแรกนะฮะถ้า มันก็เป็นเครื่องชี้ว่าเออถ้า คสชเนี่ย ต้องการจะต่อท่อต่อยืดออกไปอะไรออกไปเนี่ยนะครับ
มันไม่ใช่แค่กกตเท่านั้น มันยังมีองค์กรอิสระอย่างอื่น
ซึ่งตอนนี้เนี่ย ยังไม่มีการบอกว่าโอ้จะไป set zero อื่นทุกอย่างมันดีอยู่แล้วอะไรอยู่แล้วนะครับ
แต่ถ้าคุณอยากจะ ต่อท่อยืด การปฏิรูปประเทศออกไปอะไรออกไปต้องการแบบประชาธิปไตยแบบเบ็ดเสร็จ
มีอำนาจร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยนะครับ องค์กรอิสระทุกอันเนี่ยที่จะขึ้นมามันก็จะเหมือนกับกกต.
การ set zero ก็จะเหมือนกันการคัดสรรก็จะเหมือนกันออกมาวางรูปแบบเอาไว้เอาไว้
ทุกอย่างก็จะเบ็ดเสร็จนี่คือเป้าหมาย ที่ สำคัญอันหนึ่ง อันนี้น่า ห่วง
เรากำลังจะไปกล่าวหาเขามากเกินไปหรือเปล่า เพราะว่าตัวคณะกรรมการสรรหาก็มาจากประธานศาลฎีกานะ
ประธานศาลรัฐธรรมนูลแล้วก็ยังผู้นำฝ่ายค้านอีกครับ
อันนั้นก็ใช่แหละคือนั่นคือองค์ประกอบของกรรมการสัญหา
แต่อย่าลืมว่ายังมี กรรมการอื่นๆอีกที่มามาจากอาจารย์มาจากสายกฎหมายสายโน่น สายนี่ ค่ะ
คือตัวท่านประธานทั้งหลายที่มาคนสองคนก็ไม่ใช่เสียงข้างมากนะครับ
แต่องค์คาพยพของกรรมการสรรหาทั้งชุดเนี่ย ผมเชื่อว่ากดปุ่มได้ นะครับ อืม
แล้วก็ทุกครั้งที่ผ่านมาก็ ผู้ที่อยู่ในอำนาจรัฐเท่านั้นที่จะสามารถบันดาลให้กรรมการ เข้ามาตามประสงค์
อย่างที่สื่อเขียนกันไว้ล่วงหน้ายกตัวอย่างชัดเจนคือกรรมการปปชที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้
มากันคนที่เหมาะสมกลับไปได้รับเลือก คนกลับได้รับเลือกก็มีสืบสายมาจากทางไหนบ้านไหนนะครับ
อันนี้นี่เป็นที่ชัดเจน ฉะนั้น องค์กรอื่นเนี่ยอย่าได้นิ่งนอนใจไปนะครับ
กกตเนี่ยคือไก่ตัวแรกที่จะถูกเชือด กรรมการสิทธิมนุษยชนก็ทำท่าจะไม่รอด อือฮึ
องค์กรที่สอง นะฮะองค์กรอื่นๆที่ยังมีอีกทั้ง ศาลรัฐธรรมนูญทั้งผู้ตรวจการแผ่นดินทั้งสตงตรวจเงินแผ่นดินอะไรพวกนี้นะ
เมื่อถึงเวลาเข้าย่อมมีเหตุผลและความจำเป็นที่จะเปลี่ยนแปลงได้
ไม่มีใครให้หลักประกันที่แน่นอน
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
ทำกันแบบตรงไปตรงมาตามหลักการเนี่ยนะก็ไม่มีใครว่าอะไร
อย่า เผยธาตุแท้ออกมา ทีละนิดทีละนิด
ทำให้คน ไม่แน่ใจว่า รัฐบาลข้างหน้า หลังเลือกตั้ง
ไม่ว่าจะโดยรัฐบาลสอสอหรือโดยรัฐบาลต่อท่อ
จะมีธรรมาภิบาลอย่างที่ต้องการหรือเปล่า
ไหนจะมีธรรมาภิบาลมากกว่ากัน
แค่มีเท่านั้นเอง แค่มีผมว่าไม่เชื่อว่าจะมี
แต่ทั้งหมดทั้งมวลค่ะ อันไหนแบบไหนที่จะเอ่อเป็นประโยชน์กับประเทศมากกว่ากัน
ก็ทำให้เลือกตั้งมันสกปรกน้อยลงแหละ

แต่ว่าในทางปฏิบัติจะไปถึงตรงนั้นได้ขนาดไหนนั้นเนี่ย
ถ้าที่ฟังประเมินกันเนี่ย ผมหดหู่จริงๆครับ
เพราะว่ามันกลายเป็นเกมชิงอำนาจกันไปแล้ว
มันกลายเป็นความได้เปรียบเสียเปรียบของผู้มีอำนาจ
วันนี้ที่จะต่อท่ออำนาจแล้วก็ไปคุมการเลือกตั้ง
เหมือนกับใช้กรกตใช้องค์กรอิสระเป็นเครื่องไม้เครื่องมือ
ในการที่จะต่ออำนาจไป
องค์กรอิสระถูกแทรกแซง นะครับ
องค์กรอิสระเนี่ยหลักการ ออกแบบไว้ดีมาก
สำหรับการคานอำนาจการตรวจสอบ
หลังจากประชาชนมอบอำนาจให้ตัวแทนเข้าไปแล้วเนี่ย
การดำเนินการการบริหารจัดการประเทศ
การทำหน้าที่ของ ผู้ที่มาจากการเลือกตั้ง
ก็ได้รับการตรวจสอบกันอยู่ตลอดเวลา
แต่ ออกแบบไว้อย่างดีแต่มันก็ไม่มีชีวิต ค่ะอื
กลไกหรือว่ากติกาอะไรขององค์กรอิสระเนี่ย
กำลังจะบอกว่าให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามกลไกของมัน มันต้องใช้คนไง

ปัญหาก็คือการบรรจุคนเข้าองค์กร

ก็มันไม่ไว้วางใจกันตรงนี้ไง
และความเชื่อถือความศรัทธาหรือว่าการยอมรับ
เมื่อการยอมรับมันมีน้อยมันไม่เกิด
ความปรองดองมันจะเกิดขึ้นได้ยังไง
มองไปข้างหน้าผมบอกว่าถึงหดหู่
แต่ก็อยากจะมองโลกในแง่ดี

ใจเย็นกันไอ้ผลการเลือกตั้งคราวหน้านี่แหละ
มันจะชี้วัดว่าประชาธิปไตยของเรานั้น
หลังจากเจ็บปวดมีบทเรียนอะไรกันมาเยอะเนี่ย
จะสามารถพลิกอะไรขึ้นมาได้บ้างไหม
ถึงแม้ว่าจะจบในสนชสภานิติบัญญัติแห่งชาติ

เรื่องอาจจะไปถึงศาลรัฐธรรมนูญ อีกค่ะ ใช่

เพราะตรงนั้นมันจะเป็นตัวชี้ขาดสุดท้าย

ถ้าเราตั้งข้อสังเกตง่าย
อย่างพรรคเพื่อไทยเนี่ยนักการเมืองพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ถามว่าชอบกรกตชุดนี้ป่ะ
โอ้โหมันอยู่ในใจที่เจ็บปวด
สมัยเลือกตั้ง
โอ้โหกกตเป็นกลไกของฝ่ายต่อต้าน

แล้ววันนี้แทนที่ Set Zero
อันนี้ก็ ไม่ถูกไม่ถูกทำไม่ถูก

เราไม่ได้แบบช่วยที่คิดหรือช่วยกันแก้อย่างสร้างสรรค์
เพื่อให้ได้องค์กรอิสระที่ดีมีตัวบุคคลที่ดี
แล้วก็สามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ให้มีประสิทธิภาพ
แต่วันนี้เอาตรงนี้มา ให้มันชนกันเพื่อจะ
ทำให้ ดิสเครดิตคสช โดยผ่านทางกรรมาธิการ
คณะกรรมการร่างแล้วก็สนช.
มันก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้ อะสุนทร

นะฮะทำให้ผมคิดขึ้นมาว่าสมัยที่ทางพรรคเพื่อไทย
หรือพักพลังประชาชนก็อันเดียวกัน
มีอำนาจเป็นรัฐบาลอยู่ตอนนั้น
ตั้งตอนนั้นมันก็ กรกตก็ทำอะไรต่ออะไร

มันสำคัญเนี่ยนะครับสำหรับ ผู้มีอำนาจรัฐบาลการการจัดการเลือกตั้งทุกอย่างหมดเลยนะ

นี่ก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ

เริ่มต้นที่มีกกตขึ้นมาเนี่ย

มากถึงปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ
ตอนนั้นกรกตก็ยิ่งใหญ่มาก

โอ้โหนี่กรกตนี่มันสำคัญนะ
มีอำนาจมากนะก็เริ่มเข้ามาควบคุม
เข้ามาดูแลนะฮะ

ชุดไหนชุดไหนชุดไหนที่ขึ้นมา

เพราะว่าถ้าคุณยึดอำนาจกรกตได้
มันก็เหมือนคุณยึดอำนาจประเทศนี้ได้เหมือนกัน
โปรดติดตามตอนต่อไป